ดีใช้คำว่าโคตรดุดุขนาดไหน เอาอาวุธสองฝั่งเลยนะ ควงอาวุธกันมาเนี่ยมาทะเลาะเบาะแว้งกันกลางถนนเหตุการณ์นี้เลือดสาดฮะ
เบสิกมากแต่มีระเบิดระเบิดปิงปองและบางครั้งบางคราวคนที่ถ่ายคลิปบอกว่ามีอาวุธปืน
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางถนนยังไม่พอ
หลังจากนั้นมาเขายังลุยกันฮะ
ลุยกันคือนอกจากท้าทายกันกลางถนนแล้ว
ปรีเข้าจะมาต่อยกันเลยรุนแรงขนาดไหน
แม้กระทั่งอีกฝ่ายวิ่งหนีเข้าที่บ้านคน
มันยังตามเข้ามาที่บ้านคนเดือดขนาดนี้เลย
บุกเข้าไปในบ้านปิดประตูก่อนเร็ว เดี๋ยวแก๊งนี้มา

โอ้โห นี่คือความเดือดฮะที่เกิดขึ้น
มีทั้งกลุ่มเล็กมีทั้งกลุ่มใหญ่ใส่กันไม่ยั้ง
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ็ดธันวาประ
กะดีที่บางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร ดังนั้นตำรวจเห็นแล้วก็วอนเถอะให้ดำเนินการจับกุมไอ้แก๊งนี้ด้วยเพราะ
ไม่ใช่ครั้งแรกฮะยังมีแบบนี้อีกหลายต่อหลายครั้ง
แต่ครั้งนี้คนที่ถ่ายคลิปเขากั้นใจถ่ายมาได้
เพื่อที่จะได้เอาคลิปนี้ไปดำเนินคดีกันตามกฎหมาย
นี่คือวัยรุ่นบางกะดีรุนแรงขนาดนี้